ล่าสุดพี่แจ๊กกะรีนบังเอิญไปเจออีกแล้ว

ที่วัดนิมิตโพธิญาณจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วเราก็ถึงบางอ้อนะคะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ตุ๋ย
คุณผู้ชมคะถ้าใครอยู่อีสานจะรู้จักเนี่ย
พระท่านนี้พระอาจารย์ตุ๋ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ดัง

ท่านเสกของขลังมากมายนะคะ
แล้วก็มีแบบดาราเป็นลูกศิษย์เยอะมาก
เต็มวัดเลยที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวันเสาร์นะคะ

โดยครั้งนี้เนี่ยค่ะพี่อ้ำยังได้ชวนเพื่อนและคนที่รู้จัก

พร้อมกับพระยูโรอีกหกรูปด้วยกันค่ะ
แล้วคนที่ชวนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่พี่อ้ำเคยช่วยเหลือกันมาก่อนค่ะ
คือหลายคนเจอมรสุมเยอะพี่อ้ำเล่าให้ฟังนะคะ
มีทั้งปัญหาเรื่องหนี้สินความรักโดนโกงอะ

อ้ำเลยชวนมาบวชครั้งนี้คุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าเป็นการทำบุญมหาบุญต่อยอดเข้าไปอีกค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จการพิธีบวชที่วัดนิมิตโพธิญาณค่ะ
พี่อ้ำก็ต่อเครื่องบินตรงไปที่สปลาว
ค่ะ เพื่อนำเงินไปซื้อพัดลมแล้วก็หลอดไฟกับวัดรางด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ภาพข่าวที่เราเคยไปทำข่าวนะคะ ขยัน ทำบุญแบบนี้นะคะพี่อ้ำเลยได้ฉายาว่าเป็นพระเอกสายบุญค่ะ จะเจออ้ำอธิชาติได้แค่วัดร้างกับวัดล้มเท่านั้น วัดที่เขาดังๆร่ำ โอ้ ค่ะ อืม
รวยอยู่แล้วอะไม่ไปนะคะไปฟังพี่อ้ำอธิชาติกันหน่อยค่ะ ไม่ชอบไปวัดที่แบบคนเยอะๆไงครับไม่ค่อยคือเราก็มองว่าคือวัดที่เขาเจริญน่ะ

ก็เจอได้ที่วัดร้างกับวัดล้ม
ก็ไม่ขนาดนั้นเนี่ยวัดตั้งก็มี
ก็คือจะมีการมาถวายมุฒิตาจิตท่าน
ก็จะมีโบสถ์ซึ่งกำลังจะเสร็จนะครับ
วันนี้หลายคนก็เลยตั้งใจ
ที่อยากจะถวายการอุปสมบทกับท่านครับ
โหอนุโมทนาบุญนะคะพี่อ้ำยังฝากขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
คือพ่อแม่พี่น้องชาวสปปลาวที่ติดตามบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
นำเสนอข่าวเกี่ยววัดล้างนะคะปรากฏว่าหลังจากทำข่าวไปเนี่ย
มีคนสนใจอยากร่วมบุญกันเยอะแล้วเมื่อวานที่พี่อ้ำไปคือพี่อ้ำเอาพัดลมไป
แล้วก็ไปนั่งสมาธิที่วัดล้างสปลาวด้วยนะคะ
ที่สำคัญพี่อ้ำบอกว่าใครดูอยู่ตอนนี้นะคะมีเลขเด็ดมาฝากค่ะ
จำกันให้ดีนะคะพิธีอุปสมบทพระครั้งนี้นะคะมีทั้งหมดสิบสามรูปด้วยกัน
แล้วก็ทำเนื่องในโอกาสวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของพระอาจารย์ตุ๋ย
ซึ่งท่านบวชมาสามสิบพรรษาค่ะ
เน้นย้ำนะคะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ปีนะคะ
ดิฉันก็ขอสาธุยกมือไหว้ไว้ก่อนค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะน้องก้อยเขาหกสิบใช่ไหมคะ
พี่อ้ำห้าสิบนะเนี่ยพระอาจารย์ตุ๋ยแกก็ปังมาก

ดาราที่เข้าไปเนี่ยเขามักจะให้อาจารย์ตุ๋ยเขา

แบบว่าช่วยเปลี่ยนเลขบัตรประชาชน

เป็นความเชื่อนะคะ เปลี่ยนแบบเซตเฉยๆนะไม่ได้

คือทำพิธีของพระอาจารย์ท่านเนี่ยแหละค่ะ